ความคืบหน้าคดีของลาลาเบลกันหน่อย

ที่ใส่นาฬิกาข้อมือสีทอง
เอามือไปลูบหัวลาลาเบล

คำถามคือผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีผู้ชาย

คิวคิวเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
คือถ้าจำได้นะคะเราจะได้เห็นแชทที่เป็นแชทกลุ่มของน้ำอุ่นเอง
มีเรียกชื่อพี่คิวด้วยก็คือคิวไม่แน่ใจว่าคิวนี้ไหมบอกว่า

แล้วคลิปนี้เห็นไหมมันมีผู้ชายคนนี้มืออวบหน่อย
นาฬิกาสีทองแล้วก็เอารูปหน้ารูปหัวลาลาเบลอยู่
แล้วก็เป็นเสียงภาพบอกโอ๊ยสภาพไหวไหมเนี่ยไหวไหม
นะฮะรูปไปรูปมาในคลิปนี้คือเขาบอกว่า
น้ำอุ่นแน่นอนไม่ใช่มือผม
หรือว่าไม่ใช่คนในงานอื่นแน่นอนนี่คือน้ำอุ่น
อุ่นเป็นคนถ่ายคลิปซึ่งเขาไม่รู้ด้วยว่าน้ำอุ่นถ่ายคลิปเมื่อไหร่
เพราะว่าทุกคนเมาหมดแต่คุณผู้ชมดูภาพเปรียบเทียบ
อันนี้โชว์นาฬิกาก่อนอันนี้ของคุณคิม

ส่วนที่ชาวเน็ตสงสัยเรื่องของนาฬิกาสีทองในคลิป
ว่าเป็นของเขาหรือเปล่าเนี่ยเขายืนยันไม่ใช่
นี่คือต้องเอานาฬิกามาโชว์กันเรียงตัวเลยนะคะ

คือเนี่ยนาฬิกาเรือนเนี่ยสีทองสายหนังน้ำตาลเนี่ยเป็นของนายคิว

ส่วนอีกเรือนนึงสีทองที่เมื่อสักครู่นี้ที่มีคนยืนข้างสายเหล็กเนี่ย
คือนายนาธีสถิตพงศถาพรก็เป็นคนที่ อยู่ในปาร์ตี้ด้วยเหมือนกัน นี่ข้างกัน
เขาก็บอกว่าในคลิปเนี่ยไม่ใช่ของผม

เจ้าตัวก็อ้างว่าถ้าสังเกตดีเนี่ยจะพบว่านาฬิกาในคลิปกับตัวของเขาเนี่ยคนละเรือนกัน
ถึงตัวเรือมันสีทองเหมือนกันแต่มันต่างกันที่สาย

แล้วก็เปิดคลิปให้ดูนี่เป็นคลิปในงานปาร์ตี้บางส่วน
เห็นน้ำอุ่นใส่นาฬิกาข้อมือสีทองคุณผู้ชมดูว่าจริงหรือเปล่านะ
เขาบอกว่าในงานนี้น้ำอุ่นใส่นาฬิกาสีทองอยู่ที่ข้อมือซ้าย
ดื่มแล้วเต้นกับลาลาเบลอยู่นี่นี่ที่ซ้ายมือ
นี่คือเบลจริงเบลดูเมามากนะนี่คือกระดกน้ำเปล่าแล้วเห็นป่ะคะ
ลักษณะนัวเนียคอเคลียร์เขาบอกว่าเขาต้องการยืนยันว่า
นาฬิกาข้อมือและคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่กับคลิปนี้คือน้ำอุ่น

ถูกต้องเอาคลิปนี้มาให้ดูว่าคือน้ำอุ่น
ในงานมีผู้หญิงเยอะอยู่นี่ นี่มีผู้หญิงหลายคนนะฮะ
นับรวมแล้วทั้งหมดเลยในงานนี้ประมาณสิบคนไม่ใช่เจ็ดคน
อย่างที่นายคิวบอกตอนแรกนะ อ่า
และนี่คือภาพกล้องวงจรปิดในคอนโดตอนที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลลากขึ้นคอนโด
น้ำอุ่นใส่นาฬิกาสีอะไรสีดำสีดำ
ซึ่งนายชัยพลหรือคิวบอกว่าก่อนที่จะหลับไปช่วงสี่โมงเย็น
ได้เดินออกมาที่หน้าบ้านแล้วก็เจอกับน้ำอุ่นพอดี
ตอนนั้นเนี่ยตัวเองล้มน้ำอุ่นเห็นก็เข้าไปพยุงทำให้
นาฬิกาเรือนทองของน้ำอุ่นเนี่ยขาด อุ้ยล้มแรงขนาดไหนสายขาด
อันนี้คิวบอกว่านาฬิกาน้ำอุ่นขาดตอนนั้นส่วนเรื่องของนาฬิกาที่น้ำอุ่นใส่ตอนถึงคอนโดที่เป็นสีดำ
รับว่าไม่รู้ว่าน้ำอุ่นนั้นไปเปลี่ยนนาฬิกาเป็นสีดำตอนไหน
แต่คิดว่าน่าจะเอามาใส่ใหม่โดยหยิบจากกระเป๋าสะพายในฟิต

ซึ่งมีนาฬิกาสำรองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ
อันนี้อันนี้คิวเป็นคนพูดเขายืนยันแบบนี้ว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะหลับไปตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นแล้วตื่นมาอีกทีก็ตอนสองทุ่ม
ไปฟังเสียงคิวซึ่งเป็นเจ้าของงานปาร์ตี้อันนี้นะฮะ
ไม่ได้มีคนอื่นที่ไปรูปหน้าน้องไปร่วม

เพราะเสียงในคลิปนี้เป็นของน้ำอุ่นโดยตรงเลยครับ
ใช่ ลองเปรียบเทียบเสียงได้
นาฬิกาที่จับหัวน้องเบลที่มีโซเชียลตอนนี้กำลังดังนะครับ
อันนั้นเป็นของน้าอุ่มนะครับไม่ใช่ของผมเพราะของผมเป็นเรือนนี้ครับ
มั่นใจครับ เพราะว่าสายอันนั้นเป็นสีดำทองครับ
ใช่ ใช่เลสทั้งอันเลยครับ มันเป็นเลสถูกไหมครับ
ไม่ได้มีคนอื่นที่ไปรูปหน้าน้องไปร่วม

เพราะเสียงในคลิปนี่เป็นของน้ำอุ่นโดยตรงเลยครับ
ใช่ ลองเปรียบเทียบเสียงได้
คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ชาวเน็ตเขามีการตั้งข้อสังเกตก็คือในคลิปเนี่ย
เขาบอกว่ามีเสียงของผู้ตายก็คือลาลาเบลเนี่ยร้องขอชีวิตบอกว่าปล่อยกูเถอะ
เนี่ย เดี๋ยวนะต้องต้องคุณเราทุกคนต้องเงียบเสียงเพราะว่ามันคือตอนแรกสุดเลย

อันนี้เลยแล้วย้อนกลับไปใหม่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปล่อยกูเถอะ

เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยชาวเน็ตที่เขาเองบางส่วนเนี่ย
ก็มีความรู้ในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยนะคะ
ลักษณะการพูดแบบนี้ของผู้ตายเนี่ยคำว่าปล่อยกูเถอะแบบนี้
มันเข้าองค์ประกอบความผิดคือกักค้างหน่วงเหนียวหรือไม่อย่างไร
ก็มีการวิพักษ์วิจารณ์เรื่องของการทำงานของตำรวจด้วยนะคะ
เรื่องการแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่อยู่ในงาน
โดยเฉพาะคนที่อยู่กับผู้ตายคนสุดท้ายก็คือนายน้ำอุ่น
จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องขององค์ประกอบความผิดต่างเนี่ยนะ
ตอนนี้อย่างน้อยเนี่ยสามข้อหาแล้วที่จะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับนายน้ำอุ่นได้
แต่จนถึงขณะนี้นายน้ำอุ่นยังคงมีสถานะเป็นเพียง
ผู้ต้องสงสัยที่ที่ฉันบอกว่าสามข้อหาอย่างน้อยเนี่ยนะ
ที่สามารถที่จะแจ้งได้ก็คือหนึ่งพยายามฆ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเอาไปเทียบเคียงกับคำพิจารณาคดี
คำตัดสินของสารดีการลักษณะคล้ายกันเลย
ก็คือแฟนเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุแฟนกันผู้ชายผู้หญิง
แต่ปรากฏว่าผู้ชายปล่อยให้ผู้หญิงตายต่อหน้าต่อตา
ไม่ยอมช่วยครั้งนั้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือพยายามฆ่า
ลักษณะนี้ก็คล้ายกันคุณเห็นต่อหน้าต่อตาว่าเขาปากม่วง
ชีพจรต่ำแต่คุณก็ไม่ช่วยเขา
ข้อหาที่สองก็คือกักขังหน่วงเหนียวอย่างที่บอกไป
คุณเอาผู้หญิงก็คือลาลาเบลไปอยู่กับคุณ
ถึงแปด ชั่วโมงพาไปคอนโดทั้งทั้งที่เขาเนี่ย
ไม่ใช่ภรรยาของคุณที่ถูกต้องตามกฎหมาย

ที่คุณบอกว่าคุณเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เนี่ยนะคะ
โดยที่เขาไม่ใช่แฟนของคุณเนี่ยลักษณะนี้คือคุณไปทำอนาจารย์เขาแล้ว
ประกอบความผิดชาวเน็ตที่เขารู้เรื่องข้อกฎหมายแล้วก็ทนายความ
ก็บอกว่าจริงนะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้แล้ว

แต่อันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันนะเพราะตอนแรกเขาก็ให้การบอกว่า
เขาไม่ได้ไม่ได้ถอดเสื้อผ้าอะไรนะเขาเสื้อเขาสวมทับให้
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นให้เพราะว่าชุดของลาลาเบลโป๊
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่นายคิวยืนยันกับนักข่าวของเรา
นะคะ ยายคิวยืนยันว่าคนในบ้านเนี่ยไม่มีใครกักขังหน่วงเหนียวใคร
ถ้าเกิดว่าฟังดีดีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยน้องเบลผู้ตายเนี่ย
ไม่ได้พูดว่าปล่อยกูไปเถอะแต่พูดว่าไหวปะเนี่ยซะมากกว่า
เดี๋ยว นั่นไง เอ๊ ไหวปะเนี่ยมันเป็นเสียงผู้ชายนะเมื่อกี้นะ
เสียงผู้ชายพูดว่าไหวปะเนี่ยแต่ว่าคือเสียงตอนต้นน่ะ
คือตอนแรกถ้าฟังเฉยก็ไม่รู้นะว่าพูดว่าอะไร
แต่ว่าถ้าฟังแล้วมันก็คลับคล้ายคลับคลากับบอกว่าปล่อยกูเถอะ เนี่ย
นี่ลักษณะคือมันมีข้อพิรุธอะไรหลายอย่างที่ชาวเน็ตเขาจับโป๊ะ
คุณคิวซึ่งเป็นเจ้าของงานแล้วก็เจ้าของบ้านได้ไง

ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยด้วยนะคะ
ชื่อว่านายนาธีสถิตพงศถาพรหรือว่านายตีอายุสามสิบสองปี
เป็นผู้ชายของนายคิวนายตีเนี่ยยอมรับบอกว่า
ขณะที่น้ำอุ่นประคองตัวของผู้ตายก็คือลาลาเบล
ออกจากบ้านตอนนั้นตัวเองกำลังนั่งเล่นเกมอยู่หน้าบ้าน
เห็นไหมมันมีบุคคลที่สอง
เนี่ย กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะ
นายตีบอกว่าตอนนั้นตัวเองนั่งเล่นเกมอยู่หน้าบ้าน
ทุกคนหลับกันไปหมดแล้วระหว่างที่นั่งเล่นเกมอยู่เนี่ย
เห็นนายน้ำอุ่นกำลังประคองตัวลาลาเบล
ออกไปจากบ้านก็เลยถามน้ำอุ่นไปว่าไปไหนกัน
ซึ่งน้ำอุ่นตอบกลับเพียงสั้นว่าเดี๋ยวไปส่ง
บอกแค่นี้แล้วในตีบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็เลยหันไปเล่นเกมต่อยืนยันเลยนะคะว่าน้องเบลเนี่ย
ไม่ได้เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้อย่างแน่นอน
เพราะเพราะอะไรเพราะตีบอกว่าได้ยินเสียงเบลตอบด้วย
ตอนที่ถามว่าไปไหนกันอะเสียงเบลตอบด้วยแล้วก็คนในงานเนี่ย
ไม่ได้มีการมอมเหล้าลาลาเบลหรือมอมยาลาลาเบลนะคะ
เพราะตอนนั้นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยตั้งใจจ้างลาลาเบลเนี่ย
ในงานเนี่ยไม่มีเรื่องของยาเสพติด
ทีนี้พลตำรวจตรีสำริทผู้บังคับการตำรวจนครบานแปด
ก็พูดหลังจากที่มีการประชุมกันสำหรับความคืบหน้าคดีนี้เนี่ยนะคะ
บอกเลยว่ามีการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุทุกคนแล้ว
เชิญเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอนโดและคนที่อยู่ในลิฟต์
จำได้ไหมที่มีคลิปเปิดออกมาที่เป็นตัวเต็มทั้งหมดเลย
มีคนอยู่ในลิฟท์ที่เห็นตั้งแต่ตอนน้ำอุ่นลากลาลาเบลเข้าไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปด้วยกันนั่นนะคะ
ก็สอบปากคำกันแล้วสนทนากันกับนายน้ำอุ่นเหมือนกัน
ก็ถามเขาแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
น้ำอุ่นตอบคนที่อยู่ในลิฟต์ว่าอ๋อเป็นแฟนกันจะพาไปที่ห้อง
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าคืบหน้าไปมากแล้วนะคะมีพยานแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นด้วย
ส่วนกรณีเรื่องของผู้ชายใส่นาฬิกาสีทองที่รูปหัวลาลาเบลที่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ส่งภาพไปให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือปอทตรวจสอบให้แล้ว
ว่ามันเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่บุคคลในภาพเป็นใครตรวจสอบอย่างละเอียดเลย
ส่วนเรื่องของประเด็นสมาร์ทวอชของลาลาเบลชาวเน็ตเนี่ยเขาตาดีจริงๆนะ
คือเขาพยายามที่จะช่วยหาเบาะแสทุกอย่าง
เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับลาลาเบลที่เสียชีวิตไป
ตาดีกว่าตำรวจอีกนะพยายามจับให้ด้วยนะ
ไปดูภาพหน่อยนะคะเป็นภาพที่
เนี่ยลาลาเบลเนี่ยถ้าดูภาพถ่ายงานต่าง
จะเห็นว่าเธอใส่นาฬิกาเรือนนี้อยู่ตลอดเลย
ซึ่งเขาส่องกันมาแล้วว่า
และที่สำคัญมันจับอัตราการเต้นของหัวใจด้วย
นี่แหละพอมีประเด็นนี้เกิดขึ้น
เขาก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นเบาะแสสำคัญก็ได้ว่า
ลาลาเบลเสียชีวิตตอนไหน

เต้นของหัวใจได้วัดความดันนับการเดินก้าวได้

มันจะบอกได้ว่าหัวใจของลาลาเบลนั้นหยุดเต้นตอนไหน
ระหว่างการตรวจพิสูจน์ต้องรอผลอีก
ต้องรอผลอื่นมาสนับสนุนถึงพฤติการที่มันเกิดขึ้นด้วย

อันนี้มันจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาว่า
ลาลาเบลตายที่บ้านของคิว
หรือไปตายที่คอนโดของน้ำอุ่น
ซึ่งเบื้องต้นถ้าเอาจากตามเวลาการชนะสูตรเบื้องต้นของแพทย์
ก็คือน่าจะเสียชีวิตในรถของน้ำอุ่นระหว่างทางไปคอนโด
ส่วนกระแสข่าวผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในเลือดของลาลาเบล
สูงถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั้น
ในทางการแพทย์บอกว่าถ้าร่างกายได้รับสูงถึง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เนี่ยมันจะส่งผลต่อระบบการหายใจ
บุคคลที่ได้รับสารนั้นมากขนาดนั้นซึ่งอาจจะเป็นผลทำให้กับเสียชีวิตแล้วก็หัวใจหยุดเต้นได้
ซึ่งต้องรอการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดจากคุณหมออย่างเป็นทางการซะก่อน
ตอนนี้นะพยายามรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาใครต้องรอบครอบในการพิจารณาข้อหาด้วยต้องหาข้อพิสูจน์ให้ได้
สาเหตุที่ทำให้ลาลาเบลตายได้ก่อนแล้วก็จะบ่งชี้ถึงว่าเจตนาหรือเปล่า
ส่วนนายชวลิต แล้วก็นางสุภามาศนรพันธ์พิพัฒน์เป็นพ่อแม่ แล้วก็ทางด้านของนายณัฐนัยหอมเทียน
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มนะฮะนัทธนัยหอมเทียนทองนะเป็นแฟนของลาลาเบลก็รวมทั้งทางด้านของนายกิติมศักดิ์วงประจันทร์
ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เดินทางไปร่วมงานศพลาลาเบลเป็นคนแรกด้วยก็เดินทางไปที่สนบุคโล
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะจนกระทั่งช่วงค่ำเนี่ยทั้งหมดออกมาจากห้องสอบสวนด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดและทั้งหมดปฏิเสธไม่ขอตอบคำถามสื่อมวลชนด้วย
ว่าตอนนี้ตำรวจเรียกมาสอบถามเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดหายไป นะฮะแล้วก็เชื่อมั่นว่าตำรวจนั้นจะหาตัวคนผิดได้อย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันตำรวจก็ได้เรียกพริตตี้สามคนไปสอบปากคำด้วยเพื่อไปหาข้อมูลในเรื่องของการรับงานของพริตตี้
โดยเฉพาะเรื่องของราคาค่าจ้างแล้วก็ลักษณะของการรับงาน

ว่ามันรับยังไงค่าจ้างมันเท่าไหร่แล้วมันต้องทำอะไรบ้าง
อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของความคืบหน้าการตรวจหาสารเสพติดสารต่างในร่างของผู้ตายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าน่าจะออกมาภายในสัปดาห์นี้นะคะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างน่าจะกระจ่างขึ้น ใช่น่าจะรู้ผลนะฮะ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือนะครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ